เรามาดูเรื่องราวที่เกิดเหตุวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะฮะไปอุ้มคู่อริ
ไปทำร้ายร่างกายกันแถวย่านสายไหม

คือที่บอกว่าเอาปืนหลายรูปแบบเลย
ปืนสั้นปืนลูกซองอูซี่
หลายกระบอกเนี่ยจ่อหัว เขา เออจะยิงเขาให้ตายแบบนั้นนะคะ ซ้อมเขาจนสลบอะ สิบ รุมสองอะ แก๊งอู ซี่นะฮะ ครับเขาต้อง ยกมือขอเถอะครับ

คือสองคนนี้เป็นเป็นน้องของคู่อดีตเขา
แต่สองคนนี้ไม่ได้มีเรื่องกับเขาเพียงแต่ว่าเป็นน้องของคู่อลีเขา
ก็เลยไปอุ้มเขาไปกระทืบคุณผู้ชม
ช่วยพาไปมอบตัวหน่อยทั้งหมดทั้งมวลเขาจะมอบตัว
นายวรพัฒน์ เหมชญาติแล้วก็นายธนพัฒน์สุขขังจนบาดเจ็บนะฮะที่หมู่บ้านเอื้ออาทรย่านสายไหมในช่วงเช้า
เป็นเช้ามืดของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
กลุ่มผู้ก่อเหตุเดินทางมากันสามคนขอให้ติดต่อประสานงานกับตำรวจชุดสืบสวนสนสายไหมให้ทีมข่าวของเราเนี่ยพาไปมอบตัว
พร้อมกับเปิดเผยว่าที่ทำเพราะอะไร
มูลเหตุจงใจเดิมทีเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นรุ่นน้องของนายมอสและเป็นกลุ่มวัยรุ่นหัวรุนแรงในย่านสายไหม
แต่ช่วงหลังจากในมอสเนี่ยได้ขายใบกระท่อมน้ำกระท่อมและยาเสพติดให้
เยาวชนย่านสายไหมกลุ่มผู้ต้องหาก็ถูกว่าจ้างให้ช่วยส่งของให้
แต่ว่าช่วงหลังในมอสไม่ยอมจ่ายเงินค่าจ้าง ทำให้สองกลุ่มเริ่มบาดหมางกันไม่ถูกกัน
ไม่ยอมจ่ายเงินเอาทำงานให้แล้วนี่ก็เป็นคนส่งใบกระท่อมให้แล้วทำไมไม่จ่ายเงิน
ทีนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนหนึ่งในกลุ่มของผู้ต้องหาเองเนี่ยไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวสายไหม
แล้วถูกนายวรพัฒน์และนายธนพัฒน์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นรุ่นน้องของนายมอสอุ้มตัวไปทำร้ายร่างกาย
แล้วเอาตัวไปส่งที่บ้านเอื้ออาทรสายไหมแล้วขู่ว่าอย่ากลับมาเหยียบที่บ้านที่นี่อีกนะ
ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเริ่มคับแค้นใจ แค้นใจกลุ่มในมอสเป็นอย่างมาก
คือเอาว่าสองคนที่ที่โดนอุ้มที่เรา รายงานกันไปที่โดนซ้อมจนสลบจนต้องกราบร้องขอชีวิตเนี่ย อืม อืม
เมื่อตอนเมษาที่ผ่านมาไปอุ้มเขาก่อน อ่าทำเขาก่อนอันนี้คือกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาว่าอย่างนั้นนะนะฮะ
กระทั่ง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด หก คนมาเที่ยวงานลอยกระทงแถวสายไหมก็ถิ่นเขาแหละ
แล้วก็ดื่มสุราจนมืนเมาแล้วก็อยากกลับบ้าน บ้านเขาอยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรเพราะคิดถึงพ่อแม่
แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมว่ากลุ่มนี้เขาถูกกลุ่มของนายมอสขู่เอาไว้ ว่าอย่ากลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกนะ
ระหว่างขับรถเข้าหมู่บ้านไปเจอนายวรพัฒน์แล้วก็นายธนพัฒน์กำลังขี่รถจักรยานยนต์สวนพอดี ก็ไปถามว่ามอสอยู่ไหน
เพราะว่าหากในมอสอยู่แถวนี้เขาจะไม่กล้าเข้าไปเขากลัวในมอสรุมทำร้ายเหมือนที่เคยเป็น
แต่เขามากันเจ็ดคนเลยเจ็ดแปดคนเลยนะคะ นะฮะแต่ว่านายวรพัฒน์กับนายธนพัฒน์บอกว่าเขาเขาพูดจากวนโมโหกลับไป
ก็เลยทำให้กลุ่มตัดสินใจว่ารุมทำร้ายที่นี่เลยละกันอุ้มไปที่หมู่บ้านเอื้ออาทรหนึ่งครั้ง
แล้วก็อุ้มตัวนายวรพัฒน์นะฮะกับนายธนพัฒน์เนี่ยไปทำร้ายที่บริเวณเรียบถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกตะวันออกก่อนจะพากันหลบหนีไป
ไปฟังเสียงของวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ

อยากอยากจะติดต่อคนชื่อ
อยากจะคุยอยากจะเอาตัวคนชื่อมอสให้ได้ครับ อยากจะคุย
คืออยากจะคุยให้มันจบอะพี่ คือเรื่องมันยาว
ก็อยากอยากจะเข้าบ้านนะพี่เข้าใจอยากจะเข้าบ้าน อยากจะเข้าไปในอาทร
อยากเข้าไปหาพ่อแม่ พี่สามคนเนี่ย

ใครบ้างหรือว่าทุกคนเลย ไม่ไม่ทุก
ทุกคนครับ มีเนี่ยพี่สามคนครับ ใครบ้างเราจำได้ไหม

ปืนล่ะ ส่วนเรื่องของปืนที่ผู้บาด
เจ็บให้การกับตำรวจว่าโอ้เขามีหลายชนิดอะนะ
ใช่ค่ะหลายกระบอกด้วย เขายืนยันว่าไม่
มีใครมีปืนมีแต่ปืน
บีบีกันและขอยืนยันว่ารถกระบะ

ในครอบครัวของผู้ก่อเหตุคือเขาไม่ได้สมทบแต่
ไปห้ามไม่ได้เข้าไปสมทบเพื่อ

แต่ว่าจะไปห้ามจากนั้นเนี่ยขี่นำรถ

ที่บ้านแห่งหนึ่งแถวครองสี่แล้วก็ขึ้นรถ
ประจำทางหลบหนีไปทางภาคเหนือแต่สุด
ท้ายเนี่ยข่าวมันโด่งดัง ค่ะ แล้วก็เริ่ม
ที่จะ กลัวเริ่มสำนึกผิด

ที่ว่าผบชนออกมาพูดเลยไงผบชนเดือด
มากแล้วออกมาพูดเลยว่าต้องล่าตัวคนก่อเหตุ

ไปทำร้ายเขาก่อนฝ่ายนั้นก็จะ
มาหาในมอสไม่เจอแต่สองคนนี้เป็นรุ่น

เป็นว่าไม่ว่าจะใครทำใครก่อน

พี่บ้านไม่อยู่ว่าพี่คิดดูด